เอาละครับส่วนเรื่องของแบตเตอรี่โทรศัพท์

หลายคนก็เป็นกังวลโทรศัพท์ของเราจะเป็นอะไรไหมเนาะ

ดังนั้นวันนี้นะครับคุณจิรภาสุริสุขจะพาคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่
แล้วก็แบตเตอรี่ต่างที่ได้มาตรฐานมอก.
ด้วยติดตามรายงานได้จากเธอเลยครับ

ถูกปล่อยตกลงมาบนพื้นคอนกรีต
จากความสูง หนึ่ง เมตร สาม ครั้ง
ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนการตรวจสอบ
ความปลอดภัยของแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม

จะต้องส่งตัวอย่างแบตเตอรี่จำนวน สามสิบเอ็ด ก้อน
มาให้ทดสอบที่สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์

โดยจะผลิตไม่เกิน สาม เดือนค่ะ

ใช้เวลาสั่นถึงสี่ชั่วโมง

เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

ที่แบตเตอรี่นั้นจะต้องนำไปอบไว้

และการช็อกทางกลจากการชน

และทำการกระแทกจากสามทิศทาง

จะถูกส่งคืนให้กับผู้นำเข้า
หรือผู้ผลิตเพื่อนำไปทำลายต่อไปค่ะ

แบตเตอรี่รุ่นที่จะนำไปวางจำหน่าย
หากพบว่ามีการทดสอบที่ผ่านมาตรฐาน

รวมถึงไม่มีประกายไฟเกิดขึ้น

เพื่อแสดงความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานต่อไปค่ะ

เจ้าหน้าที่ของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม

จะเข้าตรวจสอบมาตรฐานของโรงงานผู้ผลิต

ที่ได้รับการรับรองความปลอดภัย

ของแบตเตอรี่กล้องถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ

ถือว่าเป็นส่วนควบกับผลิตภัณฑ์หลัก

จากมอกแต่ทางสมอ.

โทรศัพท์เนี่ยมือถือเคลื่อนหรือว่าเคลื่อนที่เนี่ย

เรื่องของตัวแบตที่อยู่ติดกับเครื่องก็ดีเนี่ย

นั่นก็หมายความว่าควรจะให้กสทชเป็นผู้ดูแล

ว่ามาตรฐานเนี่ยแบตเตอรี่ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน
ส่วนผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าแบตเตอรี่
ที่ไม่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากมอกรนั้น
มีโทษปรับสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท

โดยผู้ใช้งานสามารถร้องเรียนมาได้ที่ สมอ.
นอกจากนี้ยังเตรียมกำหนดให้แบตเตอรี่สำรอง
มาตรฐานมอกในต้นปีหน้าค่ะ
ซึ่งหวังว่าจะให้ผู้ใช้งานนั้นได้ใช้ผลิตภัณฑ์
ที่มีคุณภาพและปลอดภัย
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี